คุณผู้ชมฮะไปดูในแวดวงวงการบันเทิงกันบ้างนะครับ

มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวงการบันเทิงเนี่ย
เพิ่มขึ้นขนาดไหนอย่างไรนะครับ
หลังจากที่สามดาราดังซึ่งไปออกรายการเดียวกัน
เมื่อวันที่หกเมษายนและปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้า
ก็คือคุณโยยศวดีคุณบอลเชิญยิ้มคุณแจ๊สชวนชื่นแล้วนะครับ
ตอนนี้มีชื่อของดาราสาวหยาดทิพย์ราชปาน

เพราะว่าตั้งคันสี่เดือน

ออกมาโพสต์ว่าเธอติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากแฟนนุ่ม
ซึ่งเป็นงานที่โรงแรมโซฟิเทลแบงคอก
แล้วก็ต่อด้วยที่คาเซ็ตบาร์เมื่อวันที่สองเมษายนนะครับ

ล่าสุดนะฮะนักร้องดังนนทนนท์ก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าอีกนะครับ
ก็เจ้าตัวได้ชี้แจงบอกว่านี่คือการตรวจรอบที่สอง
เมื่อวันที่ห้าเมษายนประชุมเรื่องงานอะไรกันนี่แหละครับ
ที่สำคัญหลังจากนั้นวันที่ แปด เมษายน
นนท์ได้ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเข็มแรก

แต่ก็ยังไม่รอดเพราะว่ามีการตรวจรอบ๒
พบว่าติดเชื้อโควิดจริงตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
มีการประชุมประชุมเรื่องงานวันเดียวกับที่นนท์เขาประชุมนี่แหละครับ
ก็ออกมาโพสต์เหมือนกันว่าติดโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน
สาเหตุน่าจะมาจากการประชุมร่วมวงกับคนที่ติดโควิดนั่นแหละนะครับ ค่ะ
แล้วก็จากผลพวงจากกลุ่มของคุณนนทนนท์แล้วก็คุณโดมจารุวัฒน์
ทำให้ลูกทุ่งสาวอย่างจ๊ะอาสยามซึ่งไปทำงานแล้วก็ไปเจอคุณโดมด้วย
เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนรีบไปตรวจผลผลจะออกอีก สองถึงสาม วันนะครับ
จากการไปออกรายการแล้วไปเจอคุณบอลเชิญยิ้มนี่กลุ่มนี้
กลุ่มนี้เดี๋ยวมีอัปเดตให้ทราบว่าใครติดเพิ่มอีก
พี่วินลงวิลลี่เป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวมีอัปเดตให้ทราบนะครับ
เมื่อวันที่หกเมษายนออกมาประกาศเลย
คุณอาปัญญาออกมาประกาศเลยบอกว่าปิดสตูดิโอฆ่าเชื้อเป็นเวลาสิบสี่วัน
ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสาม เมษายน
ใช่เพราะว่าเอาจริงคือตอนนี้คนในวงการบันเทิงอะค่ะ
คือโยงใยไปออกรายการนู้นรายการนี้
อย่างคุณบอลเนี่ยล่าสุดดิฉันดูคุณใหม่สุคลธวา
คุณใหม่สุคลธวาก็บอกว่าไปอัดรายการเป็นแขกรับเชิญกับพี่บอล
แล้วหลังจากนั้นคุณโยยศวดีก็มาอัดอีกเทปนึง
คุณใหม่สุคลธวาเองด้วยความที่ตอนนี้มีลูกเล็ก
น้องชีนะอายุสี่เดือนเองค่ะก็เลยไม่มั่นใจ
เลยพาสามีไปตรวจด้วยก็กำลังรอผลอยู่
ว่ากันด้วยของรายการเมื่อสักครู่นี้
รายการที่มีคุณบอลแล้วก็มีน้อง บี เอ็น เค นะครับแล้วก็มีพี่วิลลี่
ล่าสุดคุณพิธีกรชื่อดังคือวิลลี่แม็กอินทอส
บิลลี่แม็กอินทอสเนี่ยติดโควิด สิบเก้า นะคุณนะครับ
โดยเมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
คุณลิลลี่ก็ได้มีการโพสต์แจ้งไทม์ไลน์
บอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนได้อัดรายการ
ร่วมกับคุณบอลเชิญยิ้มแจ๊สชวนชื่นแล้วก็เนี่ยดาราเอ่อ
ไปจนถึงห้าทุ่มครึ่งคุณคิดดูอยู่ด้วยกันตรงนั้นนะฮะ
หลังทราบข่าวว่าบอลติดโควิดปรากฏว่าพี่วิลลี่ก็ไปตรวจแล้ว
ผลออกมาเมื่อเช้านี้นะครับว่าพี่วิลลี่เนี่ยติดโควิด สิบเก้า
ไปอีกรายหนึ่งแล้วนี่จากจากรายการนี้นะครับ
คุณผู้ชมไปดูพิธีกรคนอื่นบ้างอย่างแมททิวดีน คุณแมททิวดีน
นี่ตอนนี้ ไปตรวจมาแล้วนะคะรอลุ้นผลโควิดอยู่เดี๋ยวผลเนี่ย
น่าจะออกวันนี้เพราะว่าตอนแรกที่คุณแมททิวดีนบอกว่าเนี่ย
ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ติดโควิดเนี่ยพอมันเป็นข่าวออกมา
คนก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย
คุณแมททิวก็เป็นโควิดแล้วรักษาหายแล้วพอมารอบนี้อีกเนี่ยนะคะ
ก็ลุ้นเป็นกำลังใจอีกคนนึงที่ห่วงเนี่ยนะคะ
ห่วงคุณนิวเคลียร์หันศาภรรยาของดีเจเพชรจ้า
คุณผู้ชมจำได้ไหมดีเจเพชจ้าติดโควิด
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการรักษาแล้วคุณนิวเคลียร์เนี่ย
ก็ไปตรวจไปตรวจรอบแรกไม่พบเชื้อ
แต่ว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยนะคะคุณนิวเคลียร์เนี่ยโพสต์
บอกว่าผลตรวจรอบสองออกมาปรากฏว่าคุณนิวเคลียร์ก็ติดโควิด
น่าจะมาจากการทานข้าวจานเดียวกันกับพี่เพชรจ้าเมื่อวันที่ห้าวันที่หกเมษายน
แต่ทีนี้สิ่งที่กังวลเนี่ยน้องสะพ้ายที่ช่วยดูแลน้องไทก้าเนี่ย
ก็ติดโควิด อากงที่อายุมากแล้วแล้วก็ไทก้าก็รักมาก
ก็ติดโควิดด้วยทีเนี้ยค่ะสิ่งที่น่ากังวลเนี่ย
คือกลัวไงกลัวว่าน้องไทก้าเนี่ยหลังจากนี้จะอยู่กับใคร
กลัวลูกน้อยด้วยนะฮะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวก็มีการเชื่อมต่อกับ ใช่ค่ะ
กรณีของคุณหยาดทิพย์ราชปาหน่อยซึ่งกำลังตั้งคันสี่เดือน
นะครับและทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ทางสบคเขามีการแถลงนะครับ
ก็มีการพูดถึงกรณีที่มีดารานักแสดงที่ตั้งคันก็น่าจะหมายถึงคุณหยาดทิพย์
ก็ทางวงแถลงเขาแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอที่ฝากคันอย่างใกล้ชิดด้วย
โดยจากการรวบรวมข้อมูลนะครับเพราะว่าผู้หญิงตั้งคันในไทยหกสิบราย
ไม่มีรายใดที่มีอาการรุนแรงถึงขั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
มีเพียงอาการปอดบวมบ้างและก็ไม่มีรายใดเสียชีวิต
กรณีของคุณหยาดทิพย์เราก็ห่วงนะเพราะว่าเธอท้องสี่เดือนนะครับ
อ้าวเราดูยอดผู้ป่วยรายใหม่ในบ้านเรากันหน่อยนะฮะก็อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปบ้างแล้วนะครับว่า
ผู้ป่วยรายใหม่ก็จะแตะหลักพันอยู่แล้วนะครับมีผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสิ้น
เก้าร้อยแปดสิบห้าราย นะฮะมีที่เดินทางมาจากต่างประเทศแค่ห้ารายเท่านั้นเอง ใช่
ที่เหลือเนี่ยติดภายในประเทศทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบห้า รายนะครับเขาก็มีการแยกรายจังหวัดด้วย
แล้วก็แยกคลัสเตอร์แยกกลุ่มด้วยนะฮะพบว่าที่ติดจากสถานบันเทิงปาร์ตี้คอนเสิร์ตและร้านอาหารนะครับ
ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ติดไปเก้าสิบกว่ารายนะครับแล้วก็ที่ติดจากตลาดชุมชนขนส่ง
กรุงเทพมหานครก็ติดไปสี่รายแล้วก็นอกจากนี้มีปัจจัยอื่นด้วยนะครับ
แต่ตัวเลขก็ยังพุ่งทะยานอยู่แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะคุณ
สนใจเกี่ยวกับหมายเลขโทรศัพท์ มีการออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ
เพราะว่าอย่างกรณีที่เมื่อกี้เล่าข่าวไปคุณแม่สิบเดือนที่พาลูกไปโรงพยาบาล
และทางโรงพยาบาลพยายามประสานสายด่วนหนึ่งหก

เขามีเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์เหล่านี้
ว่าเราควรจะโทรไปในช่วงเวลาไหน
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนแบบนี้เลยนะครับ
สายด่วน หนึ่งหกหกแปด สายด่วนกรมการแพทย์

จะรับสายเฉพาะช่วงเวลาแปดโมงเช้า

แต่สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ซึ่งเป็นสายด่วนของการแพทย์ฉุกเฉิน
การจัดหาเตียงจะรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน
รวมถึงสายด่วนของสปสชในการจัดหาเตียง

ก็สามารถที่จะโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันเหมือนกัน
ดังนั้นสรุปสายด่วนโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ หนึ่งหกหกเก้า กับ หนึ่งใช่ค่ะ
แต่เห็นบอกว่า หนึ่งหกหกเก้า การจัดเตียงในกทม.
ซึ่งจะพร้อมรองรับในวันพรุ่งนี้เหรอคะ
ใช่ฮะก็ต้องจำเบอร์สามเบอร์นี้ไว้นะครับคุณผู้ชมฮะ